สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้ครับเราติดตามความสำเร็จของทีมนักกีฬาไทยนะครับ
นอกเหนือจากวอเล็กบอลที่เราแซงเอาชนะจีนแล้ววันนี้เดี๋ยวเราเข้าชิงในช่วงบ่ายเจอกับคู่ปรับอย่างญี่ปุ่น
เราก็มีคู่ประวัติศาสตร์ที่เข้าไปชิงเหมือนกันครับ
การแข่งขันที่เกาหลีใต้ครับเราพลาดในรอบก่อนหน้านี้นะคือรอบแปดทีมแต่ไม่เป็นไรนะครับ
คือเราได้จับมาเจอจีนซึ่งก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในรายการเหมือนกัน
เราเนี่ยเสียในช่วงเซตแรกไปก่อนนะครับ
แล้วมาแซงชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ
สกอร์ออกมา ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สามสิบสี่ สามสิบสอง สุดมันเลยนะครับในเซตที่
สาม แล้วก็เซตที่สี่เนี่ยเราปิดเกมได้นะครับ
คือคะแนนแต่ละเซตมันใกล้เคียงกันมากครับบีบหัวใจตลอด
ชัชชุออนโมกศรีครับถือว่าท็อปฟอร์มมากนะครับ
ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมไทยยี่สิบแปดแต้มนะครับ
วินาทีของความประทับใจครับที่เกาหลีใต้
หวังว่าจะเห็นรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาแบบนี้นะครับ
ในการคัดเลือกโอลิมปิกในช่วงปีหน้านะครับหลังเกมทางโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลขอบคุณนักกีฬาทีมงานแล้วก็กำลังใจจากคนไทยทุกคนซึ่งจุดเปลี่ยนนะครับก็มองว่าจีน
จับการเล่นแบบผสมของทีมไทยได้ขณะที่นัดชิงชนะเลิศครับน่าจะเป็นเกมที่ยากมากเพราะว่าญี่ปุ่นเล่นแน่นอนเหนียวแน่น
แล้วก็โต้กลับดีก็ต้องเล่นแบบละเอียด

เชื่อว่าน่าจะสู้ได้สนุกทุกทีมอยู่แล้ว
ขณะที่นุสราต้อมคำครับก็บอกว่า
และเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ไทยนั้นเข้าชิงชนะเลิศ
ส่วนในรอบชิงมองว่าญี่ปุ่นก็ไม่ใช่แค่เหนียวแน่นนะครับ
แต่เป็นวัยที่แบบกระหายชัยชนะ
ไทยต้องเล่นเด็ดขาดมากก็หวังจะคว้าแชมป์กลับไทยให้ได้ครับ

ปีแล้วอะแต่ว่าเขาปีแล้วเราเล่นกับชุดใหญ่เขา
แต่ปีนี้เราเล่นกับชุดที่เขาผสมกันมา
เราคิดว่าอย่างถ้าสภาพร่างกายเราจริงแล้วเราว่าเราเป็นต่อเขา
แต่ถ้าเราจะเป็นต่อเขาให้มากเราต้องเก็บรายละเอียดของทีมเรา
ลดข้อพิพาทของทีมเราให้ให้มากที่สุดนะคะพรุ่งนี้
ต้องทำเต็มที่นะเพราะว่ามันเป็นโอกาส
แล้วเรามีโอกาสมากๆที่เราจะได้แชมป์เราก็อยากฝากอยากเอาเหรียญไปฝากคนไทยแล้วฝากพ่อแม่พี่น้อง เน้นย้ำนะครับก็ติดตามกันเลยนี่คือชิงแชมป์เอเชียรายการใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็
เราก็อยากเอาเหรียญไปฝากคนไทยแล้วฝากพ่อแม่พี่น้อง
วันคือไทยเน้นตั้งแต่เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าจะใส่ใส่ข้างในเป็นสีมงคลนะครับบางทีก็แก้เคล็ดแบบนี้
เขียนในเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้สีดำคือสีฉลกเมื่อวานคือสีดำนะครับ
ก็บอกกับทีมงานว่าแก้เคล็ดเลยเอาปากกามาเขียนครับ

วันนี้ก็ไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นกัน
ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
ทุกคนก็จะดีใจกันสุดเวียงแน่นอนในวันอาทิตย์แบบนี้
และก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับหลังจากจบเกมนุสราต้อมคำครับ
ก็บอกว่าจริงก่อนแข่งเนี่ยเธอไปบนบานสารกล่าวไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ

บอกว่าขอให้ไทยได้เข้าชิง

แล้วก็ข้อสองนะครับขอให้ชิงกับญี่ปุ่น
ปรากฏว่าจริงครับทั้งสองอย่างเลย
รอบโรงแรมหนึ่งรอบไปนะครับ

ฟิตอยู่แล้วนักข่าวเราครับก็วิ่งตามจนจบเลยนะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับว่าในรอบชิงจะมีการบนบานสารกล่าวอะไรบ้าง
ถ้าสำเร็จก็คงจะได้เห็นภาพแบบนี้กันอีกครับทีมไทยเนี่ยผ่านเข้าชิงนะครับ
สองสมัยติดต่อกันในรายการชิงแชมป์เอเชียเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งก็เป็นคู่ชิงมาสองปีที่แล้วนะครับเน้นย้ำนะครับวันนี้บ่ายสองครับ
ตามเวลาประเทศไทยติดตามการแข่งขันได้เลยครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แล้วก็ออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางที่แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ